คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่โรงพยาบาลเชียงราย
ซึ่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เป็นอีกหนึ่งในโรงพยาบาลที่จะมีการส่งต่อตัวน้อง
ถ้าเกิดว่าไปพบแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งโรงพยาบาลนี้นะคะในตอนนี้เบื้องต้นคือรับทั้งสิบสามคน
เพื่อที่จะได้มีการรักษาอย่างต่อเนื่องครบเหมือนกันทั้งสิบสามคน
แต่ถ้ามีความจำเป็นยากลำบากมากกว่าความสามารถ

ใช่แล้วก็จะมีคุณหมอเวรผลัดเปลี่ยนกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รวมถึงพยาบาลต่างด้วยอุปกรณ์ก็ครบพร้อมแล้ว
คุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดที่โรงพยาบาลได้จาก
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

และขณะนี้นะคะดิฉันก็ยังคงปักหลักค่ะ
ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แห่งนี้นะคะ
เพื่อที่จะรายงานความคืบหน้านะคะ
หากว่าเจ้าหน้าที่นั้นพบเด็กทั้งสิบสามคน
แล้วก็จะมีการลำเลียงนะคะออกมาเพื่อที่จะรักษาค่ะที่โรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ
ซึ่งด้านหลังของดิฉันนะคะหากคุณผู้ชมสังเกตค่ะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ขณะนี้ก็ได้มีการนำเตียงฉุกเฉิน
จำนวน สิบสาม เตียงค่ะออกมาตั้งนะคะรอไว้ที่บริเวณหน้าตึกตึกฉุกเฉินแล้วนะคะ
เพื่อที่จะรองรับนะคะทั้งสิบสามชีวิตค่ะ
หากว่าเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการส่งตัวมารักษาที่นี่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ
จำนวนสมบูรณ์นะคะครบทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะในทุกๆด้านค่ะ
เพื่อที่จะรักษาทั้งสิบสามชีวิต
รวมถึงนะคะรักษาบุคลากรเจ้าหน้าที่นะคะที่ปฏิบัติงานที่บริเวณถ้ำหลวง

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ได้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
ขณะนี้ค่ะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทางการแพทย์นะคะ
เพื่อที่จะให้การรักษาทั้งสิบสามชีวิตจากถ้ำหลวงเรียบร้อยทุกด้านแล้วนะคะ
ทั้งคณะแพทย์นะคะแล้วก็สถานที่รักษาพยาบาลค่ะ
โดยในทันทีนะคะที่ทั้งสิบสามชีวิตนะคะจากวรรณอุทยานถ้ำหลวง
ถึงที่โรงพยาบาลนะคะทั้งหมดค่ะก็จะถูกส่งตัวเข้าหอเตรียมผู้ป่วย
ที่คัดแยกปลอดเชื้อนะคะแล้วก็จะมีการเจาะเลือด
เพื่อที่จะตรวจรักษาเตรียมยารักษาที่จำเป็นก่อนนะคะ
จากนั้นค่ะก็จะคัดแยกนะคะส่งตามหอผู้ป่วยต่างๆค่ะ
พร้อมกับอุปกรณ์ในการทำการรักษา
เตรียมให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านโรคติดต่อ
จากกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นที่ปรึกษา
เนื่องจากว่าภายในถ้ำนะคะอาจจะมีโรคติดต่อที่อาจจะมากับเด็กได้นะคะ
พร้อมกันนี้ยังได้มีขั้นตอนการเยียวยาญาติของผู้ป่วย
ที่อาจจะได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วย
นอกจากนี้นะคะทางแพทย์นั้นยังได้มีการเตรียมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านต่างๆค่ะ
อย่างเช่นด้านอายุรกรรมนะคะด้านศัลยกรรมด้านวิสัญญีด้านกุมารแพทย์นะคะ
โรคทางเดินหายใจรวมถึงโรคการติดเชื้อนะคะร่วมประชุม
แล้วก็เตรียมพร้อมในการรักษาทั้งสิบสามชีวิต
ที่จะส่งเข้ามารักษาเพื่อการรักษาอย่างเต็มรูปแบบด้วยค่ะ
โดยบรรยากาศที่โรงพยาบาลขณะนี้นะคะที่ตึกฉุกเฉินนะคะ

ก็ยังคงมีผู้ที่มาติดต่อนะคะแล้วก็เข้าพักรักษาตามปกติค่ะ
แต่จากการสังเกตของทีมข่าวนะคะก็พบว่าเจ้าหน้าที่นั้น
ได้มีการจัดเตรียมเตียงผู้ป่วยนะคะจำนวน สิบสาม เตียง

หากมีการช่วยเหลือทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำหลวง

นอกจากนี้นะคะภายในห้องผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะ
ก็ยังพบว่าเจ้าหน้าที่ได้จำกัดนะคะผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง
เช่นญาติผู้ป่วยนะคะให้ออกมาด้านนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อความสะดวกของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
โดยทีมข่าวนะคะก็ยังพบว่าญาติของเด็กที่สูญหายบางส่วนค่ะ
ได้มาเฝ้ารอที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วนะคะ
ซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ได้มีกระแสข่าวหนาหู
ว่าเจ้าหน้าที่นั้นสามารถนำผู้ที่ติดอยู่จำนวนสามคนออกมาจากถ้ำได้แล้ว
โดยหนึ่งในนั้นนะคะก็คือเด็กชายมงคลบุญเปี่ยม

จากนั้นนะคะก็ได้ลำเลียงทั้งสามคนมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้
เป็นการเร่งด่วนโดยทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ยังคงไม่ยืนยันตามกระแสข่าวที่บอกมา
แต่จากการสำรวจค่ะก็พบญาติของเด็กชายมงคลอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้
แต่ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันแต่อย่างใดค่ะ
สำหรับการลำเลียงนะคะทั้งสิบสามคนค่ะหากพบนะคะแล้วก็นำตัวออกมาจากถ้ำหลวงได้ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่นะคะก็บอกว่าทั้งหมดนั้นจะถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะคะ
จากนั้นนะคะทีมข่าวค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่สำรวจนะคะ
ก็พบว่าทางทหารนั้นได้มีการซักซ้อมค่ะแล้วก็วางจุดของการจอดฮอเอาไว้นะคะ
รวมถึงในช่วงเวลากลางคืนค่ะทางการไฟฟ้านั้นก็ได้ทำการวางจุดนะคะ
เพื่อติดตั้งไฟส่องสว่างไว้จำนวนหกจุดด้วยกันค่ะ
เพื่อการทำงานที่สะดวกของเจ้าหน้าที่
โดยจุดจอดนี้นะคะจะอยู่ห่างจากโรงพยาบาลไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
แล้วก็จะมีประตูฉุกเฉินนะคะที่มีรถพยาบาลมารอรับค่ะ
โดยจะใช้เวลาประมาณสองนาทีนะคะก็จะสามารถถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทันทีค่ะ
แม้ว่าขณะนี้จะยังไม่มีการยืนยันว่าเจ้าหน้าที่นั้นพบเด็กหรือพบผู้สูญหาย
ทั้งสิบสามคนภายในถ้ำหลวงแล้วหรือว่าได้มีการส่งตัวทั้งสามคน
มารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วหรือยังนะคะ
แต่ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในวันนี้นะคะ
รวมถึงการเตรียมตัวของทีมแพทย์นะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ
ว่าเรานั้นนะคะอาจจะพบทั้ง สิบสาม ชีวิตนะคะภายในเร็วๆนี้ค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ยังคงเกาะติดนะคะ
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แห่งนี้
เพื่อที่จะรายงานความคืบหน้าเข้าไปให้ทราบต่อไปค่ะ
พลสตรีริสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ขอบคุณคุณพลอยสจิฤทธิสินนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เกาะติดทุกจุดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะคะ